คอนโดหรูหกล้านกว่าบาท
โฆษณาดิบดีสวนกลงสวนกลางก็จ่ายเต็ม
แต่จ่ายไปสระว่ายน้ำกับส่วนกลาง

เท่านั้นไม่พอบอกด้วยนะว่าจะมีลิฟต์หรูขึ้นมา
ส่วนตัวถึงในห้องนู่นนี่นั่นโน่น
ปรากฏว่าวันนั้นลงลิฟต์แล้วลิฟต์เนี่ย
สลิงมันขาดร่วงจากชั้นสามสิบลงไปชั้นยี่สิบกว่า

จนลูกเด็กเนี่ยอ้วกเลยอะ

คนออกมาโพสต์ด่ายับเยินนะคะ
เรื่องนี้เจ้าของโครงการออกมาชี้แจงแล้ว

สำหรับที่มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกรณีเรื่องคอนโดนี่แหละ
ที่เขาบอกว่ามีการโพสต์บอกว่าโอ๊ยลิฟท์ที่นี่เนี่ยนะค้างเป็นปกติ
ใช้การไม่ได้ก็บ่อยครั้งทั้งที่ลิฟต์ใหม่
แล้วก็ที่ประเด็นที่บอกว่ามีครอบครัวนึงเนี่ยขึ้นลิฟต์แล้วสลิงขาดร่วงลงมา
หนังสือชี้แจงเนี่ยนะคะก็เขาบอกว่าจริงแล้วลิฟต์ไม่ได้ร่วงนะ
มันเลื่อนลงมาเรื่อยตามปกติ
เขาใช้คำนี้เขาใช้คำว่าเลื่อนไม่ได้ใช้คำว่าร่วงนี่อนันดานะ

พอติดค้างเนี่ยเจ้าหน้าที่นิติบุคคลก็ทำการช่วยเหลือทันทีเลย
แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลลิฟต์ก็คือบริษัทโอทิส
เข้ามาช่วยเหลือด้วย
ทีนี้บริษัทโอทิสที่เป็นผู้ดูแลลิฟต์เนี่ยนะคะก็ออกมาชี้แจงเหมือนกัน
เขาบอกอานันดาเนี่ยบอกว่าเวลาที่ติดค้างในลิฟต์เนี่ยแค่สี่สิบห้านาที
และตอนนี้แก้ไขลิฟต์หมดแล้วและตรวจสอบลิฟต์อีก สิบสอง ตัวแล้ว

บริษัทมีการประสานงานกับลูกค้าที่ติดค้างในลิฟต์เพื่อดูแลแล้วก็รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ส่วนข้อร้องเรียนอื่นที่คนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเออเคยเจอเหมือนกัน
โครงการนี้แหละบริษัทนี้แหละเนี่ยนะ
เขาบอกว่าบริษัทจะประสานงานกับนิติบุคคลหาแนวทางร่วมกันต่อไป
และจะเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างสุดความสามารถเพื่อความปลอดภัยและความพึงพอใจของเจ้าของร่วมในโครงการ
ที่ติดค้างเนี่ยคอนโดส่งช่างเข้าตรวจสอบแล้ว
แล้วที่บอกว่าสลิงขาดเนี่ยจริงไม่ใช่สลิงนะคะที่ขาด
แต่ที่มันขาดคือโซ่ชดเชยค่ะที่มันแตกขาด
พอมันแตกขาดปุ๊บตัวป้องกันที่เรียกว่าสวิตช์ความปลอดภัย
มันเลยตัดระบบลิฟต์ให้หยุดทำงานทันทีลิฟต์ก็เลยค้าง

คือการรักษาความปลอดภัยไม่ให้ลิฟต์เนี่ยมันร่วงลงไปข้างล่าง อืม
หลายคนไม่รู้จักไอ้โซ่ชดเชยมันคืออะไรเนี่ยค่ะที่ลูกศรชี้ไว้นี่แหละ
โซ่ชดเชยเนี่ยมันมีหน้าที่ชดเชยน้ำหนักระบบทำงานตามหลักการทำงานของลิฟต์
ตามแรงโน้มถ่วงโลกที่ลิฟต์มันจะวิ่งขึ้นลงในแนวดิ่ง
บริษัทยืนยันนะคะว่าไอ้สิ่งที่มันขาดไม่ใช่สลิงแต่คือโซ่ชดเชยค่ะ
ที่มันชำรุดนะคะก็ขอยืนยันว่าลิฟท์ที่ใช้อยู่สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย
แต่แม่ ร่วงลงมาขนาดนั้นเป็นใครก็อดใจหายใจคว่ำไม่ได้ค่ะ